แต่ว่าเรื่องของการทำมาหากินนี่เป็นเรื่องสำคัญนะคะที่เราต้องทำกัน อืม
พูดถึงอาชีพกันบ้างคุณชนะคุณใบตอง
อยากทำอาชีพอะไรถ้าไม่ใช่อ่านข่าวเนี่ย
ถ้าไม่ได้อ่านข่าวนะผมอยากเป็นคุณหมอ
เพราะว่าผมอยากจะรักษาใครเอาไว้ให้ได้บ้างสักคนก็ยังดี
ส่วนใหญ่มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปเต็ง
ไม่น่าอยากให้ถามคำถามนี้ถ้าอย่างนั้นคุณใบตองคะ
อยากเป็นพยาบาลค่ะเอาไว้ฉีดยาคนข้างค่ะ
ฉีดให้หลับไปเลยได้ไหมคะ

หมอพยาบาลทหารตำรวจข้าราชการรัฐวิสาหกิจอะไรก็แล้วแต่
เป็นอาชีพที่เราคุ้นเคยได้ยินได้เห็นกันอยู่นะคะ
แต่สำหรับตลอดข่าวแล้วเรามีอาชีพแปลกมาให้ชมมาให้ดูกัน
รวบรวมเอาไว้ให้แล้วว่าเอ๊ะอาชีพแปลกแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
จะมีอาชีพอะไรบ้างไปดูกันเลย
สำหรับอาชีพอย่างนี้ก็มีด้วย
ที่เราไปตลอดมาฝากในวันนี้แบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันคือ
หนึ่ง สร้างความสุขให้คนที่ยังอยู่
สอง สร้างความสุขให้คนตาย
และสามสร้างความท้าทายให้กับชีวิตณปัจจุบัน
อาชีพเหล่านี้คืออะไรไปติดตามกัน
เริ่มกันที่อาชีพที่สร้างความสุขให้กับคนที่ยังอยู่คือ
อาชีพปรบมือและกรี๊ดในรายการโทรทัศน์ค่ะ
กรี๊ดปรบมือ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูรายการเกมโชว์ซิทคอม
หรือรายการต่างๆทางโทรทัศน์เป็นประจำแล้วแล้วก็
ก็คงคุ้นเคยกับเสียงกรี๊ดหรือภาพของคนดูในรายการ
ที่ส่งเสียงเชียร์และก็เสียงปรบมือดังกระหึ่มแทรกเข้ามาได้เป็นอย่างดี
ซึ่งงานนี้เป็นการช่วยสร้างบรรยากาศให้กับรายการต่างๆดูคลึกครื้น
มีอรรถรสและดูสนุกสนานขึ้น
อาชีพนี้จึงเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ค่ะ

คุณอาจจะได้พบกับดารานักแสดงและคนดังที่คุณชื่นชอบ
รวมไปถึงคุณจะได้ดูรายการนี้ก่อนใครในโลกอีกด้วย
ต่อกันที่อาชีพโคโยตี้รีวิวหีบศพ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างความฮือฮาให้กับชาวสระบุรี

เมื่อร้านแสงดาวบริการหีบศพที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
เขาเกิดปิ๊งไอเดียจ้างน้องโคโยตี้มาเต้นหน้าร้าน
พร้อมรีวิวโรงศพทุกรูปแบบ
กับเพลงสุดเล่าใจที่เปิดดังกระหึ่ม
เรียกให้คนที่ผ่านไปผ่านมาหันมามองกันแบบตาไม่กระพริบ
ถ้าคุณแม่บ้านบ้านไหนขี้หึงรบกวนวิ่งเส้นทางอื่นเลยจ้า
เพราะไม่รับประกันความปลอดภัยของคุณพ่อบ้านนะคะ
ไปกันที่อาชีพที่สร้างความสุขให้กับคนที่ตายไปแล้วกันบ้าง
อย่างอาชีพนอนเฝ้าศพ
นางสาวอัธวีการธรรมพิทักษ์อายุ สามสิบแปด ปี หรือกิฟ
อาชีพเป็นสับปะเหร่อประจำวัดบางเป้งในพื้นที่ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
คุณกิฟต์ได้มีการต่อยอดอาชีพสัปเหร่อด้วยการเพิ่มบริการพิเศษขึ้นค่ะ
ก็คือการรับจ้างนอนเฝ้าศพ เปิดเพลงและเคาะลงเรียกศพให้ฟังเพลงด้วยกัน
ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่คุณกิฟต์ทำเมื่อตอนที่คุณแม่เสีย
เมื่อชาวบ้านเห็นก็เห็นดีด้วยค่ะจึงจ้างคุณกิฟมาเฝ้าญาติของตัวเอง
โดยคุณกิฟต์บอกว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ตนก็เชื่อว่าศพเขาอยากฟังเพลงด้วยจริง
และสุดท้ายกับอาชีพที่สร้างความท้าทายให้กับชีวิต
อย่างอาชีพรับจ้างอยู่ห้องมีผี
โดยทางเพจได้ประกาศรับสมัครผู้สำรวจสถานที่
ที่ต้องสงสัยว่ามีสิ่งเร้นลับ
เพื่อพิสูจน์ว่าสถานที่เหล่านั้นมีผีจริงหรือไม่
และหน้าที่ในการสำรวจสถานที่นั้นก็คือ
ให้อยู่ในห้องนั้นตามระยะเวลาที่กำหนด
อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ สามถึงห้า วัน
ตามความต้องการของลูกค้า
ผู้ปฏิบัติงานสามารถทำกิจกรรมใดๆก็ได้
ระหว่างเข้าพักยกเว้นแชร์ location สถานที่
โดยจะมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพทุกจุดยกเว้นในห้องน้ำค่ะ
และก็จะได้รับสวัสดิการอาหารฟรีบริการทุกมื้อ
และสิ่งที่ทำให้เกิดเพจและอาชีพนี้ขึ้นมา
ก็เพราะว่าธุรกิจบ้านพักห้องเช่าคอนโดต่าง
ต้องจบลงเพราะข่าวลืมเรื่องสิ่งเล่นลับต่าง
เพจนี้จึงอยากจะเปลี่ยนสถานที่ที่น่ากลัว
ให้เป็นสถานที่ธรรมดาที่ใช้ชีวิตได้ปกตินั่นเองค่ะ

คุณชิสา มันมีด้วยเหรออาชีพแบบเนี้ย ค่ะ
มันแน่นอนอยู่แล้วประเทศไทยใครจะค่อยค้าค้าอะไรคะ
มีหมดคุณผู้ชมแต่ว่าบางอาชีพปัจจุบันนี้ก็ไม่มีแล้ว

แค่อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าอาชีพแปลกแบบนี้มันก็มีนะจ๊ะ